เราก็อยากจะพาคุณผู้ชมไปสัมผัสลมหนาว
บางคนบอกว่าโอ๊ยไม่มีเวลาได้ไปเลย
เพียงแค่ดูรายการของเราก็เหมือนกับคุณได้ไปเที่ยวกับเราแล้ว
เราจะพาคุณผู้ชมไปสัมผัสลมหนาวกันที่จังหวัดสุรินทร์
เห็นไหมว่าภาคอีสานของเราก็หนาวแล้วนะคุณผู้ชม
แล้วก็มีสถานที่ท่องเที่ยวสวยกับวิวธรรมชาติสวย
ให้ได้ชมกันด้วยไปพร้อมหนาวหรือยังคะ

มีกวางด้วยอะน่ารักอะ
จะพาคุณผู้ชมไปกันที่ผาพระภูสาลานะคะ
อยู่ภายในพุทธอุทยานวัดเขาสาลา
อตุลฐานจาโรอยู่ที่ตำบลจรัสอำเภอบัวเชษจังหวัดสุรินทร์
ซึ่งที่นี่อยู่ติดกับแนวชายแดนของไทยกัมพูชาเลยนะ
และก็เป็นแหล่งท่องเที่ยวที่สำคัญของจังหวัดสุรินทร์
อีกแห่งหนึ่งที่มีความสวยงามตามธรรมชาติมากเลยค่ะ
ที่นี่ก็จะมีวิวทิวทัศน์ที่สวยสดงดงาม
สลับกับแนวทิวเขาที่ลดหลั่นลงไปด้านล่างนะคะ
ตลอดแนวชายแดนไทยกัมพูชาเลย
แบบที่เราเห็นกันอยู่อาจจะมัวนิดนึง
เพราะว่าช่วงนี้หมอกเยอะอากาศมันเย็น
แล้วคุณเห็นไหมว่าหมอกปกคลุมไปทั่วบริเวณด้วยนะ
ใครไปเห็นด้วยตารับรองว่าฟินกว่าที่ดูอีก
แล้วก็ต้องบอกว่านักท่องเที่ยวเนี่ยเขานิยมขึ้นมาเที่ยวในช่วงเช้าเช้า เช้า เช้า

เพราะว่าจะมารอชมพระอาทิตย์ขึ้นท่ามกลางสายหมอกแบบนี้

ที่นี่เขาเป็นพุทธอุทยานแห่งแรกของประเทศไทยเลยนะ
โดยบริเวณหน้าผาพระภูสาลานะคะ
เขาจะมีพระพุทธรูปและรูปปั้นลอยตัวของเกจิอาจารย์ชื่อดังต่าง
มาให้นักท่องเที่ยวได้ศึกษามาให้ถ่ายรูปเก็บไว้เป็นที่ระลึกด้วย
อย่างเช่นอาทิก็คือหลวงปู่มั่นภูริทัตโต
มีหลวงปู่ดูลอตุโลเกจิชื่อดังของจังหวัดสุรินทร์
รวมไปถึงพระพุทธรูปพระพุทธยันตีเมตตาทันใจโลกนาฏ
พระพุทธศัยญาติเป็นต้น

ซึ่งมีทั้งแบบแกะสลักกับแบบหินอ่อน
สวยงามปรานีตมากคุณผู้ชมพระโพธิสัตว์เจ้าแม่กวนอิมก็มี
ส่วนคุณผู้ชมท่านไหนสนใจสามารถเดินทางไปท่องเที่ยว
สัมผัสอากาศหนาวและความงามของธรรมชาติกันได้นะคะ
ที่ผาพระภูสาลาพุทธอุทยานวัดเขาสาลาอตุลฐานจาโร
อยู่ที่ตำบลจรัสอำเภอบัวเชษจังหวัดสุรินทร์จ้า
สุรินนะลองไปเที่ยวกันดูผมว่าไปที่นี่แล้ว
นอกจากจะสนุกสนานเพลิดเพลินกับบรรยากาศแล้ว ได้บุญด้วย ใช่
คุณเห็นไหมเราได้ไปเรียนรู้เรื่องของประวัติศาสตร์ทางพุทธศาสนาด้วยนะ
เรียกว่าไปเสริมสิริมงคลกันถึงบนยอดเขาเลยทีเดียวค่ะ
โอ้โหอิ่มกายอิ่มใจอิ่มบุญอิ่มตามีความสุขไปเที่ยว